นี้จะต้องระวังโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือ
สำหรับพายุปาขาแม้ว่าตอนนี้น่าจะอ่อนกำลังลงแล้ว
ก่อนที่จะพัดขึ้นฝั่งเวียดนามและก็ลาว
แต่ว่ายังไงก็ยังส่งผลกระทบต่อไทยอยู่
เพราะว่าไทยตอนนี้ได้รับมรสุมมาเพิ่มเติมด้วย
ทำให้ช่วงนี้เป็นหน้าฝนของเราปกติอยู่แล้ว
คุณลองมองทิศนะฮะมรสุมอยู่บนภาคเหนือ
แล้วก็อันนั้นร่องมรสุมนะครับ
แล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

อยู่ที่บริเวณทะเลอันดามันอีก

แล้วก็ยังมีพายุปาขามีอิทธิพลอยู่แถวเวียดนามอีก
ใช่ค่ะ หลายพื้นที่นะคะฝนตก

อาทิตย์ก็มีเพราะว่าคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
ภาพของฝนตกน้ำท่วมผู้ว่าช่วยหน่อย
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะฝนตกเกือบจะทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าจุดที่หนักที่สุดเป็นเขตคณะยาวนะคะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นช่วงประมาณสี่ทุ่มนะคะของเมื่อคืนนี้
หลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
ยาวไปจนถึงแยกปรายศนีย์รามอินทรา
น้ำขังค่ะสูงประมาณหนึ่งฟุตบาทนะคะก็ประมาณยี่สิบเซนติเมตร
บนผิวถนนสามช่องทางมีน้ำขังเหมือนกันค่ะ
มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตคณะยาว
เร่งเก็บขยะอุตันตามตะแกรงระบายน้ำที่อยู่ตามฟุตบาทต่างๆ
และเร่งสูบน้ำออกจากผิวถนนเพื่อให้แห้งทันช่วงเช้า
ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการจราจรโดยเฉพาะวันจันทร์รถติดมากๆนะคะ ครับ
รายงานข่าวจากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพแจ้งว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะฝนตกกระจายต่อเนื่องในกรุงเทพ
ตกหนักที่สุดดอนเมือง บางเขน คันนายาว มีนบุรี และหนองจอก
วัดปริมาณฝนรวมสูงสุดนะคะเขตคณะยาวค่ะ เจ็ดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร
ซึ่งพื้นที่กรุงเทพยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง
ทั้งเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมขังจากอิทธิพลของพายุปาขา
ตามคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้